ลงไปเดินหาอะไรกินแป๊บเดียว แม่งทุบรถ นะ โดนทุบ
ทุบรถแถวนี้แม่งเถื่อนจริง มีถุงอยู่ข้างในๆว่าละคือเหมือนมัน เหมือนมัน
ต้องการจะเอาถุงอะ แล้วทีนี้ทำไงวะเนี่ย ไม่หมด เหมือนมันต้องการจะเอาของข้างใน
แต่มันไม่เจออะ มีแค่ตุ๊กตา ว่าละถ้าใส่ของไว้ข้างในเนี่ย
งานเข้าเลย งานเข้าเลย ดีนะมันมันไม่ได้เอาของอะไรในรถหน้ารถไปนะ
มันเอาแต่ มันไม่ได้เอาอะไรไปใช่ไหม มันมี แต่ถุง เออ ไม่เอา
แล้วเดี๋ยวยังไงวะเนี่ยกระจงกระจก

ตอนแรกอะคิดว่าไม่ได้อะไรไปนะ แต่มันได้ทั้งกระเป๋าเลยของ
ซานฟรานหรือว่าเที่ยวที่อเมริกาเนี่ย

งานทำหรือว่าคนคนจนอะเอาง่ายๆคือเขาเหมือนไม่มีทาง
เลือกเนาะ ก็ต้องปากท้องอะ คือ ไปไหนมาไหนตอนกลางคืนเนี่ย
อันตรายมากนะที่เนี่ย เนี่ยผมไม่กล้าออกไปไหนตอนคืนเลย
เรื่องรถเรื่องอะไรอะหรือว่าของอะคนที่เนี่ยเขาจะรู้
กันดีว่าที่อเมริกาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรอะ มันเป็น
ธรรมเนียมกันแล้วอะการปล้นการจี้การทุบรถแต่ไม่คิด
เนี่ยว่าผมจะโดนรอบเนี้ย แต่ดีนะ โอ้โห แบบ โคตรโชคดีเลย
ที่ผมเอาของเอาอะไรติดตัวไปอะอยากจะมาอัปเดตว่า บนความ
โชคร้ายยังมีความโชคดีอยู่บ้างนิดหน่อย แต่คือของ
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น เงิน มีเงินแล้วก็มีเอ่อ
ต่างๆที่อยู่ในกระเป๋าเป้คือมันเอาไปหมดเลย
พร้อมเงินพร้อมอะไรแต่ยังมีความโชคดีอยู่บ้างคือมันยังเอา พาสปอร์ตอะไรมาทิ้งไว้ให้นะฮะมันยังคือมีเขาเรียกว่าอะไรจิตสำนึกของความเป็นโจรนะฮะ
กฎหมายเนี่ยอ่อนมากเลยนะ กฎหมายเขาอ่อนมากเลยนะ ผมงงมากทำไมแบบ ตำรวจอะพกปืนมา สามสี่ กระบอก มาคนเดียวนะ แล้วรู้จุดด้วยนะ
รอประมาณครึ่งชั่วโมงนะ

ผมก็งงเฮ้ยทำไมเขามาคนเดียววะ
แต่ในรถเขามีปืนมา

เขาบอกไม่ไม่ไม่ต้องตามมาคือรอตรงนี้

แล้วพอไปปุ๊บหายไปสักพักนึงกลับมา
ไม่ได้เรื่องฮะเขาบอกว่าไปเคาะห้องแล้วไม่มีใครเปิด
เฮ้ย โจรน่ะ ถ้าเป็นโจรน่ะ
คุณเป็นโจรตำใครมีใครมาเคาะห้อง